สิทธิ์ไปแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น
โอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลได้สำเร็จนะครับ

สายลมอาดีครับได้นำหัวหมูและไข่ไก่ไปแก้บนครับ

นำหัวหมูจำนวนเก้าสิบเก้าหัว

ถวายหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เพื่อแก้บนหลังจากคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกจากรายการคัดเลือกที่ประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ก่อน
โดยคาดว่าค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เนี่ยเกิน ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
นะครับโดยทางด้านชัดชัยบุตรดีครับเปิดเผยว่าหากได้เหรียญทองโอลิมปิก
ก็จะมาถวายหัวหมูมากกว่านี้อีกเท่าตัวเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะฝึกซ้อมอย่างหนักและไปเก็บตัวที่ประเทศคิวบาร์ต่อ
ส่วนทางด้านสายลมอาดีครับก็เปิดเผยว่า
ได้บนไว้กับหลวงพ่อสมหวังเช่นกัน
แต่ตอนนี้ขออุบเอาไว้ก่อนว่าจะบนเรื่องอะไรแต่ยืนยันว่าจะมาแก้บนอย่างแน่นอนหลังจากกลับมาจากบราซิล
ก็พอจะเดาได้แล้วครับคงจะบนเรื่องของเหรียญทองโอลิมปิกอย่างแน่นอนนะครับ